มีประเด็นให้ตามกันต่อค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
แล้วก็มีไฟรั่วจนทำให้เด็กนักเรียนถูกไฟดูดไปห้าคน
แล้วก็มีฮีโร่ที่ไปช่วยเหลือไปช่วยชีวิต
นะคะ อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้คือน้องบาสฮีโร่นะคะอืม
แต่มันมีประเด็นตามต่ออยู่สักสองเรื่องค่ะ

เรื่องที่สองก็คือเรื่องของน้องโซดาที่ถูกไฟดูดนะคะเข้าโรงพยาบาลไปแล้วรอบหนึ่ง
ออกมาไปโรงเรียนปรากฏว่าต้องกลับเข้าโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง อ้าว

จำเพื่อนไม่ได้คุณแม่ก็เลยกังวลว่าเอ๊ะมันกระทบกระเทือนสมอง

ก็เลยต้องตามเรื่องนี้ต่อน้องโซดาอายุสิบสองเด็กชายชยุทธนะคะ

จำเพื่อนในห้องเรียนไม่ได้
นะคะก็ไปเยี่ยมน้องโซดาอีกรอบนึง
แต่มีทนายโนบิมีเฮียเปี๊ยกไปที่โรงพยาบาลด้วยโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
คุณหมอกำลังพาน้องโซดาเข้าห้องเอ็กซเรย์เพื่อตรวจหาความผิดปกติของร่างกาย
น้องบาสก็เลยคุยกับน้องโซดาว่าจำได้ไหม ที่ไปช่วย จำกันได้ไหมเออ
ก็คืออยากจะอยากรู้ว่าที่บอกเออน้องจำเพื่อนไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
ช่วยเตือนความจำ น้องโซดาบอกจำได้จำได้ดีด้วยค่ะ
ก็เลยคุยเล่นหยอกล้อกันด้วยความเป็นห่วงค่ะ
คุณแม่ของน้องโซดาบอกว่าเหตุผลที่ต้องพาน้อง
กลับเข้าโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อเช้าน้องไปโรงเรียนค่ะ
น้องจำเพื่อนบางคนในห้องเรียนไม่ได้ ครับ
ครูกับแม่ก็ตกใจว่ามันคืออาการแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่า
ก็เลยรีบพากลับไปโรงพยาบาลที่กังวลก็คือ
กังวลอาการระยะยาวกังวลว่าจะมีอะไรแทรกซ้อนอีกไหม
มีอาการมึนงง เป็นเหมือน

เกรงว่าน้องจะมีผลข้างเคียงจากอุบัติเหตุก็เลยให้แม่รีบมารับแล้วพามาโรงพยาบาลแล้วหมอก็รับแอดมิดเลยตอนนี้อาการมันไม่ชัดเจน แม่กังวลในระยะยาวมากกว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะตามมา นี่เรื่องแรกนะคะ
เรื่องที่สองเรื่องเงินบริจาค
คือน้องบาสที่เป็นฮีโร่เนี่ยค่ะไปเข้าพบทนายโนบิ
และเฮียเปี๊ยกเจ้าของเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วย

กรณีเพจชื่อดังของจังหวัดอุดรธานีซึ่งมีคนติดตามกว่าห้าแสนคน
ลงภาพพร้อมข้อความรับบริจาคเงินจากผู้ใจบุญมาส่งมอบให้กับฮีโร่
และผู้ประสบเหตุจากเหตุการณ์ไฟช็อตซึ่งมันไม่ตรงกับความเป็นจริง
น้องบาสบอกว่าหลังเกิดเหตุนะคะแอดมินเพจติดต่อเข้ามา
แล้วก็บอกว่ามีคนใจบุญบริจาคเงินให้ ขอเข้ามาเยี่ยมขอถ่ายรูปด้วย
ขออนุญาตเอาเลขบัญชีธนาคารไปส่งต่อให้กับคนใจบุญนะ
น้องบาสบอกว่าก็ไม่รู้ก็ให้ไป
ก่อนที่จะแอดมินเนี่ยโอนเงินมาจริง สองพัน นะคะ สองพัน บาท สิบเจ็ด กันยายนแล้วเงียบหายไป
แต่วันก่อนป้าของน้องบาสบอกว่าไปเจอว่าเพจนี้โพสต์รายละเอียด
เกี่ยวกับเงินบริจาคของน้องบาสที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง
เลยอินบ็อกซ์ไปถามแอดมินเพจแล้วกลายเป็นมีการโต้เถียงกัน
ช่วงเย็นเมื่อวานแอดมินคนเดิมมาหาน้องบาสถึงบ้าน
เอาเงินบริจาคมาให้ห้าพันบาท
มาถึงก็โอนเงินเข้าบัญชีหนึ่งพันบาท
ขอถ่ายรูปมอบซองเงินแล้วกลับไปพร้อมกับซองเงิน
น้องบาสก็เลยถามไปที่แอดมินเพจอีกครั้ง
คำตอบว่าอ๋อรีบ
บอกว่าได้เงินบริจาคห้าพันใช่ไหมคะ
โอนให้พันเดียวแล้วถ่ายรูปแล้วกลับเลยอะ
เขาบอกเขารีบ ลืมอีกสี่พันน่ะลืม บอกรีบเหรอ
โอนให้อีกสี่พันน้องบาสก็เลยงงงว่าเอ๊ะยังไงอะ
มันเจตนาไม่บริสุทธิ์อะไรหรือเปล่า ครับ
แล้วระหว่างที่แอดมินนำเงินมามอบให้เมื่อวาน
มีการบอกว่าขอยืมเงินไปเติมน้ำมันก่อนพันหนึ่งได้ไหม
เออแบบนี้ค่ะ มียืมเงินด้วย
ไม่ได้หวังเลย ไม่ได้หวังเงินบริจาคอะไรเลย
ไม่เคยไปบอกให้เขาขอรับบริจาคให้เรา ไม่ไม่เคยครับไม่เคยครับ
พอมาทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปถ่ายรูปว่าเราได้เงินเท่านั้นเท่านี้แต่ความจริงเราไม่ได้

เพราะว่ากลัวที่จริงคน
เพราะกลัวกลัวผู้ผู้ให้เงินให้ไม่ถึงครับ
ให้ไม่ถึง คือกลัวว่าคนอื่นที่ inbox มาโอนเงินให้ก็ไม่ถึงคนอื่นอีก
ครับไม่ถึงปลายทางครับต่อต่อให้ถึงก็ถึงไม่เต็มจำนวนครับ
คุณผู้ชมคะแฟนสาวของนางสาวสุภารัตน์ภูเหมือนบุตรหรือคุณอุ๋ม
ฮีโร่สาวหล่อค่ะ ที่ไปให้ความช่วยเหลือน้องเร ครับ
นักเรียนหญิงชั้นมสามที่ถูกไฟดูดในวันเดียวกัน
ก็ไปให้ข้อมูลกับทนายโนบิเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเงินบริจาคค่ะ
มีการนำเงินมามอบให้กับคุณอุ๋มที่เป็นฮีโร่สาวหล่อถึงโรงพยาบาล
กันยายน สองพัน บาท เมื่อวานนี้พอเรื่องมันแดงขึ้นมาว่า
แอดมินเพจนี้ตกลงมันยังไงกันแน่

บอกว่าถ้ามีคนมาถาม
ให้บอกว่ารับเงินมาห้าพันนะ
เธอก็อ้าวรับเงินจริงคือสองพัน
แต่ถ้าใครถามให้บอกว่ารับเงินมาห้าพันเนี่ยนะ
เธอบอกไม่ไม่สบายใจแล้วนะได้ยินแบบนี้ไม่สบายใจแล้วนะ

ได้เงินมากี่บาทก็จะพูดแบบนั้น
เพราะไม่เคยคิดจะรับเงินบริจาคด้วยซ้ำ
ตอนที่ไปช่วยผู้ประสบเหตุก็ทำด้วยใจจริงไม่ได้หวังผลตอบแทน
นี่ไงมันเลยเอ๊ะมันแปลกนะเพจนี้หรือยังไง
คือน้องบาสกับคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไฟดูด
อุดรธานีมาขอคำปรึกษาทางด้านกฎหมายกับทนายโนบิและเฮียเปี๊ยกนะคะ
ก็เลยคุยกันแล้วสรุปว่าเอางี้ดีกว่า
ไปลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองอุดรธานี

เพื่อป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดี
อ้างเอาชื่อฮีโร่หรือชื่อของคนประสบเหตุไปเปิดรับบริจาคอะไรแบบนี้
แล้วก็เลยเตือนเลยนะว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะคะ
อยู่ดีจะมาแอบอ้างมาเปิดรับบริจาคแบบนี้มันไม่ได้
ซึ่งมันก็จะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อยู่เสมอใช่ไหม
เวลามีอะไรขึ้นมาก็จะแอบอ้างเอาชื่อเขาไปเปิดบัญชีรับบริจาค
นี่ก็คือเอาบัญชีเขานั่นแหละแต่ให้เงินเขา